คุณผู้ชมมาแล้วแกนนำพักไทยสร้างไทยว่าอย่างไรบ้าง
คือตอนนี้ก็ที่เพื่อไทยแถลงเขาบอกมีสาม step ใช่ไหม

เจรจากับฝั่งพักโฆตรงข้าม
หรือสามหนทางอื่นแนวทางอื่น
ซึ่งคนก็ตีความไปว่าหรือเป็นการผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านหรือเปล่าเอาแล้วบรรดาพรรคอื่นในแปดพรรคร่วมล่ะเขาจะทำยังไง
ธิวารีครับนาวากาตรีสิทธาจากพรรคไทยสร้างไทย คุยกับนักข่าวไทยรัฐทีวีแล้วบอกว่าเห็นด้วยนะ กับสิ่งที่พรรคก้าวไกลแถลงเมื่อวานนี้จากคุณชัยธวัฒน์เนี่ยว่ายังจะอยู่ร่วมกับแปดพรรคร่วมในการตั้งรัฐบาล
เพราะหากมีพักใดพักหนึ่งท้อหรือใจอ่อน

อาจทำให้ประชาชนผิดหวัง

พรรคเพื่อไทยแยกทางกับก้าวไกลไปตั้งรัฐบาลกับขั้วตรงข้าม ค่ะ
พรรคไทยสร้างไทยและตัวเขาจะยังอยู่กับฝั่งประชาธิปไตย
และยืนอยู่เคียงข้างก้าวไกลเหมือนเดิม
ตรงหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้คุณชูวิทย์ทำนายตรงหนึ่งแล้วนะ

คุณสิทธาย้ำว่าทั้งหมดนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ

แต่เท่าที่คุณสิทธาคุยกับสมาชิกพรรคหลายๆคนก็เห็นตรงกันว่า

ว่าจะอยู่ข้างก้าวไกลเหมือนเดิมใช่ไหมครับ?

ตัวผมนี่นะครับไม่ได้ไม่ได้บอกว่าผมจะอยู่ข้างก้าวไกล

ก้าวไกลเขาเขาทำถูกต้องในระบอบประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดยืนก็เขาเดินมายืนตรงนี้

ทีนี้ถ้าถามตัวผมเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า

ผมก็พยายามที่จะคุยว่าแบบเราควรจะชัดเจนนะ

ผมก็จะพูดได้แค่ว่าตัวผมเนี่ยไม่ไป
คือถ้าเกิดจะไปรวมกับกับทางฝั่งลุงอะไรอย่างเงี้ย

นี่คุณช่วงอาทิตย์ที่แล้วแดดดี้ปุ่นนี่เขามาไทยรัฐ

เพราะว่าด้วยกระแสข่าวว่าก้าวไกล
หลังจากที่ไม่สามารถจะเสนอชื่อคุณพิธาไปเป็นนายกได้แล้วเนี่ย
อาจจะโดนอาจจะนะคุณผู้ชมฮะ
อาจจะโดนกดดันให้ไปอยู่เป็นฝ่ายค้านแทน
ส่วนสวที่มาจากกระบวนการผลิตการ

สวที่มาจากกระบวนการผลิตการที่นำมาฝังไว้ในรัฐธรรมนูญ
เพื่อสืบทอดอำนาจนั้นเนี่ยจะอยู่ได้อีกประมาณ สิบ เดือน เพราะจะหมดวาระ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปีหน้าปี หกเจ็ด แต่เชื่อว่าคงไม่ต้องทนจนถึง สิบ เดือน เพราะ
จะมีสามัญสำนึกได้เองว่าที่ประเทศขับเคลื่อนไม่ได้ก็เพราะพวกเขา
และจะคืนอำนาจให้กับฝั่งประชาธิปไตย
ดังนั้นพรรคร่วมก็คือแปดพรรคร่วมเนี่ยควรยึดหลักและทำตามเจตนารมณ์ของประชาชน
แต่ถ้าหากพักใดไปเล่นตามเกม
อาจ ติดกับ ดักการ สืบทอด อำนาจ คุณพิธาเป็นนายก รัฐมน
และจะทำให้ประชาชนผิดหวังมากๆ
นี่เป็นความเห็นจากคุณสิทธาธิวารีที่มาที่ไทยรัฐทีวีครับ